สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามเช้าแบบนี้เจอกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี หรือว่าฟุตบอลโค้กคัพกันก่อนครับ
ในรอบรองชนะเลิศซึ่งทีมอัสสัมชัญธนบุรีและเมืองทองยูไนเต็ดนั้นต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีโอกาสที่จะเข้าไปชิงกันนะครับ
ไปดูกันที่คู่แรกนะครับ ที่สนาม New i Mobile Stadium ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าในชุดสีกรมท่าพบกับอัสสัมชัญยูไนเต็ดหรือว่านักเตะจากทีมอัสสัมชัญธนบุรีนั่นเอง
จากนั้นในครึ่งหลังครับนาทีที่ แปดสิบสาม ทีมเยือนได้ประตูที่ สอง จากการหลุดเข้าไปยิงของสรวิทย์พานทอง
ซึ่งครึ่งแรกนั้นทั้งคู่ยังไม่มีใครทำประตูได้นะครับเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อ
แต่ว่าครึ่งหลังครับเจ้าถิ่นบุกหนักจริงจนถึงนาทีที่แปดสิบสี่ครับ
เมืองทองออกนำหนึ่งศูนย์จากการหม่งของพงศธรวิเศษพันธ์นะครับ
และนาทีที่ เก้าสิบ ปิดท้ายครับจากการยิงของสิริมงคลจิตบรรจงที่มงประตูที่ สาม ให้กับเจ้าถิ่นครับ
ประตูต่อศูนย์ กุมความได้เปรียบในเกมแรกโดยนัดที่สองจะแข่งขันกันที่สนาม
อบจอ่างทองวันที่สองกุมภาพันธ์เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาครับ